ต้นมะพร้าวที่ว่ามันหักมาพอดีสองคนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะ
เอาข้างในมันกลวงนี่นี่ตอนทับใหม่คนเจ็บ

นะครับเหตุเกิดบนถนนนะครับหมู่หนึ่งตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชนบุรีครับ
กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมเร่งช่วยเหลือนางสาวยุพินสุริโยไทยอายุสี่สิบเอ็ดปี
ขาซ้ายเธอหักล่ะนอนร้องความเจ็บปวดอยู่นะครับ
ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นคือลูกสาวอายุสามขวบโอ้ลูกบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ครับ
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ฝ่าสายฝนมาลมก็พัดแรงขี่มาตามถนนเส้นนี้
จนมาถึงที่เกิดเหตุ ขออภัยคุณผู้ชม ต้นมะพร้าวมันหักฮะ
อืมนี่แหละแล้วมันก็โค้นมาเลยฟาดรถสองแม่ลูกเนี่ยค่ะ
ล้มอะแล้วหลังจากนั้นนะต้นมะพร้าวมันทับซ้ำเจ็บนะเนี่ย
ใช่คือมอเตอร์ไซคันนี้นะคุณผู้ชมทะเบียนกรุงเทพล้มอยู่ริมถนน
ใกล้ใกล้กันก็มีไอ้ต้นมะพร้าวนี่แหละนายสุทัศน์ปันเปียอายุยี่สิบหกปี
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเห็นแม่ลูกขี่รถมานะ
ตอนนั้นฝนตกลมแรงต้นมะพร้าวข้างทางมันหักลงมา
แล้วฟาดลงพอดีพอดีเลยนะครับกู้ภัยก็มาช่วยกัน
สาเหตุคาดว่าต้นมะพร้าวมันน่าจะยืนต้นตายมานานแล้ว
คุณผู้ชมข้างในมันกลวงเดี๋ยวจะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งนะ
คือข้างในมันเป็นโพรงแล้วนะโดนลมพัดแรงก็หักนี่ไงเห็นไหม
ข้างในเป็นรูโบแล้ว นะครับว่าแม่ลูกเคาะร้ายก็ผ่านมาพอดีครับ อ้าว อืม
ขอให้หายเร็วไม่เป็นอะไรกันนะสองแม่ลูกนะ

ใช่ค่ะช่วงนี้เนี่ยพอหน้าฝนไง

มันไม่แข็งแรงดินพอแบบรับน้ำฝนไปเยอะ
รากไม้มันไม่ได้ยึดอยู่แล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ได้

บ้านใครมีต้นไม้ใหญ่ช่วงนี้ต้องตัดแต่งกิ่งด้วยนะคะ